เพราะว่าลูกชายหายตัวไปตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนะครับ
นี่ผ่านไปใกล้จะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว
ยังไม่รู้ว่าน้องเป็นตายร้ายดียังไง
ก็หวังว่าขอให้มีปฏิหารขอให้น้องรอดปลอดภัยครับ

พ่อมณัฐอายุห้าสิบเก้าปีตะโกนเรียกชื่อลูกชาย

ธันวาไปบ้านเร็วกลับบ้านธันวา
พ่อก็เรียกด้วยความรักและเป็นห่วง

เพราะว่าคุณแม่เนี่ยแยกไปมีครอบครัวใหม่
ไปอยู่อีกพื้นที่หนึ่งอีกจังหวัดหนึ่งแล้วนะครับ

รบกวนช่วยแจ้งคุณตำรวจหน่อยครับในพื้นที่ค่ะ

น้องหายออกไปจากบ้านพร้อมกับจักรยานคู่ใจ
จุดเกิดเหตุคือท้ายซอยสี่ถนนเทสาสอง
ในพื้นที่ตัวเมืองกำแพงเพชรครับ
คุณพ่อบอกว่าลูกชายหายออกไปจากบ้าน

มีคนไปเจอจักรยานลูก
จักรยานถูกทิ้งเอาไว้ริมคลองชลประธาน
ท่อทองแดงท้ายซอยบ้าน
เป็นคลองชนนะฮะจักรยานคันนี้ครับ
แล้วอยู่ใกล้คลองด้วย ใจคอเลยไม่ค่อยดี อืม
ค้นหาครับค้นหาตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงประมาณสี่ทุ่ม
มีคุณตำรวจมาช่วยมีเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิในพื้นที่มาช่วย

ลุยค้นหาบริเวณจุดนี้มันจะเป็นป่าด้วย
ขึ้นคู่ขนานกับภาพของการค้นหาได้ครับเนี่ยฮะ
จะเป็นเหมือนป่าละเมาะก็ ปูพรมค้นหาไป
ตะโกนเรียกชื่ออยู่ทั้งคืนครับก็ยังไม่มีเสียงตอบรับ
ฉายไฟส่องไปมันมีแต่ความมืดเห็นไหมฮะ
มองเข้าไปไม่มีไฟเลยครับ

เพราะการค้นหาไม่ใช่แค่ทางบกจะลงค้นหาทางน้ำด้วย
แต่ปรากฏว่าน้ำในคลองมันไหลเชี่ยวมาก
ก็เดี๋ยวต้องรอการประสานกับทางชลประธานในพื้นที่
ปิดประตูรับน้ำก่อนเพื่อจะได้ลดความเสี่ยงอันตราย

ค้นหาดำเนินไปจนถึงตีหนึ่งครึ่ง สิ่งที่ไปเจอคือ
เป็นรองเท้าแตะสีแดงครับ เป็นรองเท้าแตะที่แบบมีสีม่วง
ตรงจุดนี้นะฮะคุณผู้ชมเนี่ยคาดม่วงเนี่ย หงายอยู่ข้างหนึ่ง
คว่ำอยู่ข้างหนึ่งนี่นะครับแล้วตรงนี้จะเป็นเหมือนลักษณะเป็นโครนด้วย
ก็หวังว่าถ้าเจอรองเท้าแตะแล้วน่าจะเป็นของน้องแหละ
น้องคงอยู่ไม่ไกลก็หาต่อยังไม่เจอครับนี่นะฮะ
หาจนถึงประมาณสักช่วงตีห้าคุณขวัญคุณผู้ชมแล้วก็มาหาต่อในวันนี้
เพราะบริเวณป่าแถวนั้นก็ยังไม่เจอเจอป้าของน้องที่มาดูเหตุการณ์
จุดทูปบอกเจ้าที่เจ้าทางครับในมุมความเชื่อ ขอให้เจอน้องโดยรอดปลอดภัย ค่ะ
ลองฟังฮะ รถจักรยานล้มอยู่ตรงเนี้ยสี่โมงครึ่ง แล้วก็ให้กลับบ้านเขาหลอกว่าเจองู อืม
การค้นหาดำเนินเริ่มต่อมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
จนกระทั่งบ่ายที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ประสานขอให้ชลประทาน
ปิดประตูรับน้ำอย่างที่ผมบอกเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วน้ำ

พอปิดประตูรับน้ำเสร็จแล้วเนี่ยโอเคตอนนี้ระดับน้ำจะค่อยลดลง
เจ้าหน้าที่ก็ใส่ชูชีพครับถังออกซิเจนเตรียมความพร้อมแล้ว
แล้วก็จะค้นหาทางน้ำเพิ่มเติมด้วย
พ่อน้องธันวาก็ยังคงร้องไห้แล้วก็ตะโกนเรียกชื่อลูก
ก็แทบไม่ได้นอนทั้งคืนนะครับก็หวังว่าจะเจอลูกโดยเร็ว เนี่ยครับ ถ้าน้องได้ยินเสียงพ่อ
กลับบ้านกันนะ พ่อรออยู่คนที่รักรออยู่นะครับ ค่ะ
ขอให้น้องปลอดภัยขอดูหน้าน้องอีกสักครั้งหนึ่งครับ
เผื่อถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่เจอเจอหรือชาวบ้านเจอเจอ
ก็ประสานแจ้งได้ในพื้นที่หน้าตาแบบนี้
น้องธันวาแปดขวบหายออกจากบ้าน
ใกล้จะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วยังไม่เจอเบาะแสยังไม่เจอตัว
ขอให้มีปฏิหารน้องปลอดภัยนะครับเดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปครับ